มีความปลื้มปิติของทุกคนนะครับที่ทำงานช่วยเหลือทั้งสิบสามคนในถ้ำหลวงนะครับ

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงชื่นชมการทำงานของทุกหน่วยงาน
ที่ร่วมกันช่วยเหลือทีมหมูป่าพร้อมทรงแนะนำว่าทุกอย่างจะเป็นบทเรียนให้กับทุกคนในอนาคตนะครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใย
ให้ทุกอย่างเป็นบทเรียนแก่เราในอนาคต
และทรงชื่นชมการทำงานของทุกหน่วยงานทุกหน้าที่
ภาครัฐและเอกชนที่มาช่วยเหลือกัน
ทรงพระราชทานความห่วงใยนะเท่านั้นแหละนะก็อย่าก็เป็นเรื่องของพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมนะก็อย่าเอาในสิ่งที่รับสั่งมานะทำให้เกิดความสับสนอลหม่านเพราะท่านให้พระราชทานกำลังใจนั่นแหละเท่านั้นแหละท่านก็อยากให้ให้ทุกอย่างเป็นบทเรียนกับเราในอนาคตแล้วก็ ทรงชื่นชมการทำงานทุกอย่างของทุกส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคประชาชนเอกชนทั้งหมดที่มาช่วยกันนั่นแหละคือคนไทยด้วยกัน
ส่วนความคืบหน้าในการนำทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำหลวง
นายรัฐมนตรีระบุว่าตอนนี้มีสองแนวทางก็คือเจาะด้านบนของถ้ำ
แต่ต้องหาช่องทางให้เจอส่วนการนำตัวออกมาทางปากถ้ำ
ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กเพราะปัญหาที่สำคัญก็คือ
ถ้ำไม่ได้เป็นอุโมงโล่งแบบท่อลอดออกมาได้โล่ง
ดังนั้นก็ต้องดูว่าแต่ละคนมีความพร้อมหรือไม่
ถ้าไม่พร้อมก็ต้องหาวิธีการอื่น
ก็มีสองทางอะนะเจาะข้างบนลงมาก็ต้องต้องหาช่องทางให้เจอ มันจะเร็วเร็วนะแต่ปัญหาก็คือจะต้องหาช่องให้เจอที่ไปเจอตรงตรงจุดนี้นะอันที่สองคือด้วยการดำออกพาดำออกซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะกับเด็กนะ ปัญหาก็คือว่าถ้ามันเป็นอุโมงค์ตลอดลอดเป็นท่อลอดอันเดียวกันมันก็มาได้ง่ายอันนี้มันต้องบางครั้งมันต้อง ออกได้ทีละคนตรงนั้นไอ้ที่มันติดอยู่ตรงนั้นน่ะ

ก็ทำให้เร็วที่สุดนะจะไปมองว่าวันนี้วันนั้นเลย

เปิดเผยว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีรับสั่งให้นำเด็กทั้งสิบสองคน
แล้วก็โค้ชอีกหนึ่งคนออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ
โดยหากน้ำลดน้ำไม่แรงก็สามารถพิจารณาในการพาออกมาได้นะครับ
ขณะที่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานายวีรศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ได้เดินทางไปส่งนายโรเบิร์ตฮาเปอร์หนึ่งในสามทีมดำน้ำชาวอังกฤษ
มาร่วมปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือทั้งสิบสามคน
โดยเขามาขึ้นเครื่องบินที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับเดินทางมาจากเชียงราย
เพื่อจะเดินทางไปอังกฤษนะครับนายโรเบิร์ตต้องเดินทางกลับประเทศอังกฤษในคืนนี้
นาฬิกาสามสิบนาทีมาถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วก็ต้องต่อเครื่อง
เพื่อกลับประเทศอังกฤษต่อทันทีนะครับ
โดยผู้ราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้ว่าพยาวแล้วนะครับ

ก็เป็นภาพที่มามอบของที่ระลึกให้กับนายโรเบิร์ต
ก่อนจะขึ้นเครื่องออกจากประเทศไทยไปด้วยนะครับ